ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปดูอีกหนึ่งเหตุสลด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะ
เป็นรถเก่งคันหนึ่งเนี่ยนะคะขับมาด้วยความเร็วสูงเลย
แล้วก็เสียหลักพุ่งชนเข้าไปในบ้านที่เปิดเป็นอู่ซ่อมรถอยู่ข้างทางเนี่ยนะคะ
สุดท้ายไปชนรถชนเข้าไปในร้านแล้วก็พุ่งเข้าไปในห้องนอน
ไปชนสี่พ่อแม่ลูกที่เขากำลังนอนหลับอยู่ในห้องนอนนะคะ

หนึ่งในนั้นอาการสาหัสนะคะน้องวัยหนึ่งขวบ
แต่ว่าสุดท้ายน้องทนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิตนะคะ
เสียหลักพุ่งชนเข้าไปในบ้านที่เปิดเป็นอู่ซ่อมรถ

ตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบแปดทับหนึ่ง หมู่สี่ ในตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองปทุมธานี

บริเวณริมถนนตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานี

เหตุการณ์นี้ทำให้ครอบครัวพ่อแม่ลูกรวมสี่คนที่กำลังนอนหลับอยู่นี้
ได้รับบาดเจ็บนะคะ โดยที่หนึ่งในสี่มีเด็กชายวัยหนึ่งขวบเนี่ย
ทนพิษบาดแผลไม่ไหวสุดท้ายน้องเสียชีวิตค่ะ
ขณะที่รถเก๋งเนี่ยสภาพพังเสียหายเกือบทั้งคันเลย
มีนายจิรวัตรช่างศักดิ์อายุ สามสิบสาม ปีเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่ก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลอาการนี้ก็คือแขนหักแล้วก็ขาหัก
ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวานนี้ที่วัดเทียนถวายในตำบลบ้านใหม่
อำเภอเมืองปฐุมธานีญาติเนี่ยนำศพเด็กชายวัยหนึ่งขวบ
ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดดังกล่าว โดยนางสาวสุพิษบุตรพรหมอายุ สามสิบเจ็ด ปี
เป็นแม่ของเด็กที่เสียชีวิตเป็นเจ้าของบ้านหลังที่ถูกรถชน
เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยที่ห้องนอนชั้นล่าง
ขณะที่นอนหลับกันอยู่ดีๆอะจู่ๆก็มีรถเก่งฮอนด้าซีวิกสีเทาคันนี้
พุ่งทะลุเข้ามาในห้องนอนทุกคนในบ้านไม่มีใครรู้เรื่องเลยค่ะ
สะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีก็มีรถเก่งมาทับอยู่บนร่างของตัวเธอ
สามีแล้วก็ลูกแล้วซ้ำร้ายไปกว่านั้นเนี่ย
ต้องตื่นมาพบกับข่าวร้ายว่าลูกชายคนเล็กวัยเพียงแค่หนึ่งขวบ
ต้องมาสังเวยชีวิตให้กับเหตุการณ์ในครั้งนี้ค่ะ
ให้รับผิดชอบในสิ่งที่เขาได้กระทำต่อครอบครัวของเราลูกชาย
ที่กำลังน่ารักเลยกำลังจะพูดเลยอะ เขาไม่รู้เรื่องด้วยเลยอะ
คุณแบบขับรถ ไม่ระมัดระวังเลยคุณขับรถอะไรของคุณยังไงอะ
ทำไมอะถนนกับบ้านมันก็ห่างกันนะเงินทองไม่ตายก็หาใหม่ได้
ขอให้พวกที่เมาแล้วขับคิดให้ดีดี นางสาวสุพิษยังบอกอีกด้วยนะคะ
ว่าในส่วนของค่ารักษาทั้งหมดเนี่ยของทุกคนในครอบครัวเนี่ย
ตอนนี้ก็ต้องสำรองจ่ายเองทั้งหมดเลย อืม
แล้วก็ยังไม่ได้รับการติดต่อใดจากทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หรือจากคู่กรณี ครับ
ล่าสุดชายคนที่ขับรถเก่งพุ่งชนบ้านของนายสนั่นเนี่ย
คือนายจิรวัตรช่างศักดิ์อายุสามสิบสามปีเสียชีวิตลงแล้วนะคะ
ใช่ครับซึ่งล่าสุดเนี่ยพ่อแม่ของนายจิรวัตรนะฮะ
ก็ได้คนขับรถเก่ง
เมื่อวานเดินทางไปรับศพลูกที่โรงพยาบาลปฐุมธานี
เพื่อนำไป ประกอบพิธีที่วัดหงษ์ประสุ มาวาด

คุณพ่อคือคุณคณินช่างศักดิ์บอกว่า
พอรู้ข่าวว่าลูกชายขับรถไปประสบอุบัติเหตุ

แล้วก็ไปชนในห้องในบ้านเขาเนี่ยมีคนบาดเจ็บด้วยเนี่ยพ่อแม่ลูกเนี่ยทาง
ความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือคือพูดไม่ออกเพราะว่าก็ต้องเสียลูกชายเหมือนกันแต่ว่าเรื่องที่มันน่าแปลกคุณผู้ชมฟังให้ดีนะไม่รู้มันเป็นเหตุบังเอิญเป็นโชคชะตาหรือเป็นอุบัติเหตุจริง
เพราะว่าเด็กผู้ชายที่อายุหนึ่งขวบที่เสียชีวิตกับลูกชายของเขาคือคนขับรถที่เสียชีวิตเนี่ย
ชื่อเดียวกัน คือจิรวัตรแล้วที่สำคัญเนี่ยเขียนเหมือนกันทุกตัวอักษร คุณจิรวัตร
แล้วที่สำคัญกว่านั้นคือทั้งสองคนนี้เกิดเดือนเดียวกัน
เด็กอายุหนึ่งขวบกับจิรวัตรที่ขับรถเข้าไปเนี่ยชื่อเดียวกันสะกดเหมือนกันและเกิดเดือนเดียวกัน
แล้วรถของทั้งสองบ้านรถที่ประสบเหตุกับรถที่จอดอยู่ในบ้านหลังเนี้ย
ทะเบียนเดียวกันด้วยคือแปดสามเจ็ด
คุณพ่อก็บอกว่ามันมันบังเอิญไปหรือเปล่ามันเป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อเลยที่ที่มันมาบังเอิญขนาดนี้นะครับ
นอกจากนี้ในทางครอบครัวก็เซ็นหนังสือยินยอมบริจาคดวงตาของผู้เสียชีวิตคือลูกชายเขาเนี่ย
คือจิรวัตรเนี่ยให้กับทางสภากชาติไทยผ่านทางโรงพยาบาลปฐุมธานีด้วย
เพื่อถือว่าเป็นการช่วยเหลือแล้วกันให้กับผู้พิการที่ที่เขาต้องการดวงตาถือว่าเป็นกุศลที่เขาทำได้ถึงแม้ว่าลูกชายเขาตายแล้วก็ตาม อะอันนี้ก็อนุโมทนาบุญด้วยแล้ว ก็เสียใจกับทั้งสอง ค่ะ ค่ะ